ข้อพิสูจนลำบากขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะ
หลักวิทยาศาสตร์ก็มีให้คิดได้เยอะแยะไปหมดนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยล่าสุดมีโลกโซเชียลเขาแชร์ภาพดวงไฟนะฮะ
ดวงไฟที่ลอยสูงจากพื้นระดับต้นมะขาม
ในพื้นที่หมู่บ้านหนองกระเบาหมู่สามตำบลลาตะเคียน

นี่ฮะโลกโซเชียลเขาแชร์นะ

เออเหมือนไหม

ก็คล้ายพูดตรงว่ามองมันก็คล้าย

คล้าย แล้วแต่คนมองนะ

ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าถ่ายได้แต่ไม่ยอมบอกว่าอยู่ที่ไหน
บอกแค่ว่าอยู่ในหมู่บ้านแต่ไม่บอกพี่กัดบอกว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้
หมู่บ้านหนองกระเบาหมู่สามตะบนลาตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านก็เลยคุยกันไปพูดกันไปต่างนานาบอกโอ้โหผีหรือเปล่า
ผีโพงบ้างผีกระสือบ้างนี่ฮะ เพื่อพิสูจน์ว่าตกลงแล้วมันจริงหรือไม่จริง ค่ะ
เราไม่ได้ว่าจะชวนท่านเชื่อในสิ่งที่งมงายอะไรนะครับ
เราจะตรวจสอบให้ไง เออไปดูหน่อยจริงหรือไม่จริง
เพราะว่าติไปคุยกับลิงมาแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
ก็ลอง ลอง หาที่ ไปหน่อยลองให้ ติไปคุยกับดวงไฟเหรอหรืออะไร
ให้ติไปหน่อยคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่หมู่บ้านหนองกระเบานะฮะไปถึงก็นี่เลยฮะ
ไปเจอผู้หญิงคนนี้ครับเธอเป็นชาวบ้านที่เห็นดวงไฟประหลาด
บอกว่าเมื่อคืนวันที่สิบเอ็ดมีนาคมตอนสี่ทุ่ม
ตอนนั้นเธอนอนอยู่ในห้องแล้วรู้สึกว่าในห้องมันร้อนอบอ้าว
ก็ลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างห้องนอนแล้วจู่จู่สายตาเธอ
ก็เหลือไปเห็นดวงไฟประหลาดที่มีแสงสีเขียวแล้วก็ออกส้ม
ลอยอยู่ที่บริเวณยอดต้นมะขามอยู่ห่างไปจากจุดที่เธออยู่สักห้าสิบเมตร
หลังจากนั้นก็เห็นดวงไฟดวงนี้ค่อยลอยออกจากต้นมะขาม
แล้วลอยไปอีกต้นนึงที่อยู่ห่างออกไป แล้วมันก็ค่อยหายไป
มันเปลี่ยนสองต้นมะขาม แสบไหมล่ะ
นี่เห็นไหมคุณเข็มมาสอนจะไปล้อเล่น

คือเธอบอกว่าเข้าใจว่าอาจจะเป็นดวงไฟของคนที่เล่นของขลังอะไรอย่างนี้
แล้วก็ปล่อยของออกมาก็อาจจะเป็นได้นะครับ
แต่ยืนยันว่าดวงไฟดวงนี้มันคล้าย กับ กับพวก สิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์
แต่เธอก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรนะครับ
แต่ถ้าถามว่าแล้วมันคือดวงไฟคล้ายหน้าคนที่เขาแชร์กันในสังคมออนไลน์
ที่บอกว่าเจอในหมู่บ้านของเธอแล้วคือผีหรือเปล่า

ที่เธอเจอไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ภาพที่เธอเจอแล้วก็ถ่ายได้
ทีนี้คุณกิติศักดิ์ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเด็กหญิงในหมู่บ้านเขาเอารูปมาจากไหนอะที่ไปแชร์ต่อกันอะ
เธอบอกว่าไม่รู้เพราะว่าภาพที่เธอถ่ายได้เนี่ยมันเห็นเป็นดวงไฟแบบไม่ค่อยชัดมันมีความมืดมาบดบัง
แล้วยิ่งถ้าเราสงสัยด้วยความที่เราอยากรู้
ที่มีการออกข่าวไว้ที่เห็นชัดอะไร ใช่ภาพของคุณพี่ไหมครับ?
ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าถ้าถ้าเจอในลักษณะอย่างนั้นก็คงวิ่งหนีไปแล้วอะค่ะ
เท่ากับว่ามีดวงไฟสองดวงนะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
ที่เขาแชร์กันในโซเชียลมีเด็กผู้หญิงคนนึงถ่ายได้บอกว่าอยู่ในหมู่บ้านนะ
คือขวามือเนี่ยคือภาพที่เด็กผู้หญิงเขาโพสต์ในสังคมออนไลน์ใช่ไหม
แต่ถ้าซ้ายมือของจอภาพเนี่ยอันนี้เป็นภาพจากกล้องมือถือเนี่ย
อันนี้คือของผู้หญิงพี่ผู้หญิงที่เล่าให้คุณกิติศักดิ์ฟัง
ว่าร้อนแล้วก็เปิดหน้าต่างห้องแล้วก็เห็นพอดี
มันก็ มองก็ไม่ค่อยชัดอะไรอะไรเอาเป็นว่าเขาก็แล้วแต่คนตีความอะนะ
ใช่นะมีผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะครับ
ชื่อว่านางกลมทิมแก้วบอกว่าส่วนตัวไม่เคยเห็นดวงไฟอะไรแบบนี้นะ
แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็มักเล่าให้ฟังกันว่าเห็นดวงไฟประหลาดมีแสงวิบวับ
ลอยไปลอยมาตามสถานที่ต่างตอนกลางคืน
คาดว่าอาจจะเป็นพวกผีที่ออกหากินสิ่งสกปรกตามหนองน้ำอะไรพวกนี้ก็ได้
เขาบอกมันจะไปหาลงที่น้ำคำน้ำอะไรสกปรก ที่บ้านเรามีน้ำคำเนี่ยจะไปลง ลักษณะของมันเป็นยังไงจ๊ะผีเป้า เขาบอกมันเป็นแสงเป็นแสง นี่ฮะ หมู่บ้านหนองกระเบาหมู่สามตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาให้เจอต้นต่อเลยนะครับ
คุณกิติศักดิ์นะครับไปเจอเจ้าของโพสต์รูปดวงไฟที่คล้ายหน้าคนนะฮะ
เจ้าของเฟซบุ๊คที่ชื่อสันสนีมั่งกิ่งนะครับ เธอบอกกับเราว่า
เธอเอาภาพแล้วก็คลิปมาจากที่เขาแชร์กันในเฟซบุ๊กเหมือนกัน อ๋อแล้วมาแชร์ต่อ
มาแชร์ต่อไม่ใช่ภาพที่ถ่ายเองในหมู่บ้าน
แชร์จากเขามาเหมือนกันคือแล้วดวงไฟที่เธอไปแชร์เข้ามาก็ไม่เกี่ยวข้องกับดวงไฟที่พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาเขาเจอด้วย
ที่เล่าให้กับติฟังอะ ส่วนโพสต์ของเธอเองเนี่ยเธอลบโพสต์ไปแล้ว
เอาจริงเดี๋ยวนี้เวลาจะแชร์อะไรเนี่ยต้องตรวจสอบเนาะ ต้องมีที่มาต้องรู้ก่อนอะ
อันนี้บอกมีน้องโพสต์หนูก็โพสต์ต่อแชร์ต่อ
แต่พอรู้ว่าไม่จริงไม่ใช่หนูก็เลยลบโพสต์

ครั้งแรกเลยนะหลอกหลอนคนที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
ตอนนั้นพิสูจน์กันแล้วว่าเป็นโดรน แต่เขาก็ยังแชร์กันอยู่
จนมาถึงปัจจุบันปีหกสาม จากบุรีรัมย์มันมากบินบุรีปาจีนบุรี
นี่ฮะท่านผู้ชมครับตกลงไม่ใช่นะฮะล่าสุดไม่ใช่นะครับ
เราไปก็เพื่อที่จะไปตรวจสอบความจริงไปให้ท่านดูว่าเชื่อได้
แต่โดยหลักวิทยาศาสตร์แล้วพอพิสูจน์ได้ท่านก็ต้องเชื่อว่าเออมันไม่ใช่
ไม่ได้ชวนให้งมงายแล้วก็เตือนเวลาจะแชร์ภาพอะไร
ข้อความอะไรในโลกโซเชียลตรวจสอบก่อนใช่เดี๋ยวนี้โอ้โหข่าวเขิวภาพเพิ่มมันเยอะมากนะคะ